ปรากฏว่าติดโควิดไปอีกหนึ่งราย

ไม่มีใครอยากเอามาติดนะคะ
มาดูหน่อยนะคะว่าทำไมถึงติดได้นะคะ
ปรากฏว่าไปติดที่งานทอดกระถิ่นนี่ค่ะ

เลยนะคะเขียนเองค่ะ

ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวคนที่ใกล้ชิดอาจจะไม่ทราบ
ว่าไปที่ไหนใช้ชีวิตอย่างไรยังไงบ้าง
โพสต์ยาวเลยนะคะแต่สรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้

สรุปสั้นก็คือพี่ท็อปติดจากเพื่อน
ที่นั่งรถไปงานทอดกระถิ่นด้วยกัน
จากจังหวัดอุดรธานีไปที่หนองบัวลำพู
ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา

ยาวไปหลายชั่วโมงแล้วตอนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ย
ก็มีการเปิดหน้ากากทานขนมดื่มกาแฟด้วย
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถัดมาวันเดียว

บอกว่าเฮ้ยฉันติดโควิดนะเอาล่ะ
แกก็ต้องไปตรวจถูกไหมครับพี่ท็อปแกเลยต้องตรวจค่ะ
พอไปตรวจปุ๊บ ทราบว่าตัวเองติดเชื้อคือสามพฤศจิกายน
หมอบอกว่าที่เชื้อฟักตัวเร็วเพราะเป็นเชื้อเดลต้า
แล้วยิ่งถ้าเป็นเดลต้าพลัสนี่จะยิ่งพลัสพลัสเข้าไปอีก
แรงเข้าไปอีก เร็วกว่าแรงกว่าด้วยนะคะ

แม้ว่าเธอจะฉีดสองเข็มแล้วนี่ไงถึงบอกไงว่า
อันนี้เป็นเคสตาร์ดดี้หรือว่าเป็นกรณีศึกษาเลยนะคะ
ฉีดสองเข็มสามเข็มบูธก็แล้วอะไรก็แล้ว
อย่าคิดว่าจะไม่ติดนะคะติดค่ะ
ฉีดสองเข็มแล้วก็ติดอย่างที่เราคุยกัน
เออมันไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนเพื่อกันติดนะคะ
เหมือนการคาดเบลต์ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการรักษาแบบโฮมไอโซเลชั่น
เพราะว่าพอดีที่บ้านเนี่ยมีบ้านหลังเล็กแยกออกไปนะคะ
ก็เลยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใคร
แล้วก็ที่สำคัญทางโรงพยาบาลก็มีการจัดส่งยาอาหารให้ทั้งสามมื้อ
ส่วนในคนในครอบครัวตอนนี้ที่หลายคนเป็นห่วง

ไม่พบว่าใครได้รับเชื้อ

เพราะว่าเรื่องอย่างนี้ก็ไม่มีใครอยากมาติดใครนะคะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนี่เห็นไหมยาฟาวิพิราเวียนะคะ